กันที่เรื่องราวน่ารักในโลกโซเชียลกันก่อนนะคะครับ
เวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราก็จะรู้ใจไง
ว่าเวลาสัตว์หิวข้าวเวลาสัตว์อยากฉี่อยากอึเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าสัตว์เขามีฟอร์ม

ไม่อยากให้คนรู้ว่าตัวเองอยากกินบ้าง

บางทีมันก็เกินจะอดใจนะ

นี่เจ้าแมวโถเอ้ย
เจ้าธาตุไม่รู้เลยว่าเจ้าแมวเนี่ยหิวขนาดนี้

เป็นคลิปน่ารักของน้องแมวนะคะ
เห็นเจ้าของมานั่งกินนั่งแทะอาหารต่อหน้าต่อตา

จะไม่ให้รู้สึกอะไรมันก็ไม่ได้
จะขอก็ทำไมเจ้าของไม่รู้ใจกันบ้างเลย
ทำไมไม่แบ่งกันบ้างเลย
เห็นแบบนี้แล้วโอ๊ยท้องร้องจ๊อกหมดแล้วอะ

เจ้าของหันไปสบตาก็ทำเมิน

ปกติแล้วเนี่ยสะกิดแล้วเรียกแล้วบอกแล้วนะคะ

สัตว์มันมีพฤติกรรมแปลกแบบนี้เอ็นดูแล้วก็เอ็นดูมันแบบนี้